ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของกีฬาคนพิการแห่งภูมิภาคอาเซียน
หรือว่าอาเซียนพาราเกมครั้งที่ แปด ที่สิงคโปร์นะครับ
เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวรวมทั้งผลกีฬาอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ติดตามรายงานได้จากคุณวิลวิทเจริญเชื้อ
คณะนักกีฬาชุดอาเซียนพาราเกมก็ได้ร่วมกันจุดเทียนชัย
ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมครับ
นักกีฬาผู้พิการทีมชาติไทยชุดอาเซียนพาราเกม

ได้ร่วมกันทำพิธีถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ห้องคอนเวนชั่นฮอลโรงแรมมาริน่าเบแซน
โดยถือเลิกเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่น

ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
เป็นประธานนำนักกีฬาจุดเทียนชัยถวายพระพร
จากนั้นทั้งหมดได้ร่วมร้องเพลงสะดุดีมหาราชา
และเพลงสันเสริญพระบารมีครับ
ขณะที่การแข่งขันของทัพนักกีฬาไทยที่น่าสนใจนะครับ

อัญชยาเกรดแก้วเงือกสาววัย สิบเจ็ด ปีของไทย

ด้วยเวลา ห้า นาที สี่สิบสองจุดสองสี่ วินาที
ทำลายสถิติอาเซียนพาราเกมครับ
ขณะที่พัทยาเทศทองนักกีฬาบ็อกเซีย
ดีกรีเหรียญทองพาราลิมปิกเกมลง

เหนือยานาอูคู่แข่งจากเมียนมา
และชารุนราฟิกจากมาเลเซีย
แต่ว่ามาพลาดท่าแพ้ธินกรเทพแดง
คู่แข่งรุ่นน้องไปสี่ต่อห้านะครับ

ก่อนจะแข่งขันรอบรองชนะเลิศและชิงเหรียญทอง

ปิดท้ายที่กรีธาวิวแชร์เรสซิ่ง
สิบสาม พงศกรแปยอคว้าเหรียญทอง

ด้วยเวลา สิบห้าจุดห้าหนึ่ง วินาที
ทำลายสถิติอาเซียนพาราเกมเดิมครับ

ทัพนักกีฬาไทยเก็บเพิ่มมาได้เป็น

ตามมาเป็นอันดับสองที่ ยี่สิบสอง เหรียญทอง

อันดับสามที่สิบเก้าเหรียญทองครับ

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ